วันนี้มีการแถลงออกมาโดยสบคนะครับ
บอกว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่สิบสี่ราย
จำนวนนี้ก็มีผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ

อันนี้ส่วนหนึ่งเราก็ให้ความสนใจอยู่นะ
แต่มีอยู่สี่รายที่น่าสนใจมากๆคุณนะฮะ
รายที่น่าสนใจมากเพราะเป็นหญิงไทย
ที่ทำงานที่สถานบันเทิงที่เมียนมา
คนติดเชื้อโควิด
กลับเข้ามาที่บ้านเราเมื่อวันที่สองธันวาคม
แล้วก็มีการตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด
แต่สามคนนี้นะฮะเขาเข้ามาอย่างถูกต้องคุณ
เข้ามาตามด่านชายแดนนะครับ
คนผู้หญิงคนนี้คนใหม่นะที่ติดเชื้อเนี่ย

ส่วนอีกคนนึงเป็นผู้ชาย
ถือว่าเป็นการติดเชื้อในประเทศ

ผู้ชายคนนี้นะฮะเป็นเพื่อนกับหญิงไทยที่ก่อนหน้านี้
เข้ามาในประเทศโดยเป็นการลักลอบ

แล้วก็เป็นเที่ยวงานสิงเฟส
แล้วผู้ชายคนนี้แหละซึ่งเขาบอกว่าเป็นสาวประเภทสองเนี่ยนะครับ ค่ะ
เป็นเพื่อนที่ไปรับพากันไปเที่ยว
ทำให้ผู้ชายคนนี้ติดโควิด สิบเก้า จากกลุ่มนั้น
ก็เลยถือว่าผู้ชายคนนี้เป็นการติดเชื้อในประเทศ
คือก่อนหน้านี้ที่บอกว่าติดเชื้อเรารายงานตัวเลขผู้ป่วยออกไป
เป็นเชื้อลักษณะคือนำเข้าไปติดจากต่างประเทศ
แต่นี่เป็นการแพร่ภายในประเทศในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาเลยนะ
ทีนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขประกาศแจ้งประชาชนกลุ่ม

แล้วก็เที่ยวอยู่ในงานบริเวณโซนลานเบียร์หน้าเวทีห้องน้ำ
ให้สังเกตอาการโรคระบบทางเดินหายใจของท่านด้วยนะครับ
และขอให้ท่านไปพบกับเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
อยู่ใกล้เพื่อขอคำแนะนำในการตรวจเชื้อ
ตั้งแต่วันนี้สี่ธันวาคมเป็นต้นไป

ท่านที่ลงทะเบียนไทยชนะแล้วท่านได้รับข้อความจากไทยชนะ
ว่าขอให้ท่านไปตรวจเชื้อเพราะว่าท่านอยู่ในสารที่เสี่ยง
ขอให้ท่านรีบติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
ท่านอาศัยอยู่ตั้งแต่วันนี้สี่ธันวาคม
สายการบินนกแอร์วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน

วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาที
ขอให้ท่านรีบติดต่อเจ้าหน้าที่
เพราะฉะนั้นผู้ที่สัมผัสเสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำเนี่ย

ท่านอยู่ในข่ายเนี่ยอย่างที่พี่บุ๊คบอกไปเนี่ย
เพราะผู้ชายคนนี้ที่เป็นสาวประเภทสอง

กลายเป็นติดเชื้อในประเทศแล้วนะครับ
แต่ทีนี้ทางสาธารณสุขเขาก็แจ้งเตือน

หรือว่าคนที่จัดเขาดูแลความปลอดภัย
ส่วนท่านเองนะฮะทุกคนเลยนะครับ
ก็ไม่ประมาทอย่ากาดตกด้วย ค่ะ